ความจริงไม่ควรจะมีปัญหานี้กับที่จอดรถรัฐสภานะ นั่นน่ะสิ
เพราะรัฐสภาไทยเนี่ยติดอันดับใหญ่ใหญ่

ในการก่อสร้างสูงที่สุดของโลกนี้ มันน่าจะมีที่จอดรถได้ไหม

เขามันคือความจริงมันไม่น่าจะเกิดขึ้นเนอะ
หรือว่าแบบช่วงนี้คนเข้าไปเยอะ

ที่ส่วนใหญ่รัฐมนตรีก็เข้ากระทรวงกันด้วย

วันนี้สอสอคือนายประเสริฐพงศ์
สอนุวัฒน์สสบัญชีรายชื่อพักเก้าไกรเนี่ย
หารือถึงขั้นต้องหารือต่อที่ประชุมสภาผู้แทนรัศดรนะครับ

นำรถเข้ามาจอดภายในรัฐสภาแบบซ้อนคัน

แบบว่าจอดรถแบบซ้อนคัน
คนที่มาที่หลังเนี่ยไม่สามารถจอดรถได้
รวมถึงยังขอให้ท่านประธานสภาผู้แทนรัศดรเนี่ย

กติกาการใช้ห้องอาหารสอสอ
หลังจากนางสาวสิริรพัฒน์

กองตะการเนี่ยสสกรุงเทพเก้าไกรเนี่ย
ถูกสอสอชายจากพักการเมืองหนึ่ง

คือโดยปกติเนี่ยเขาว่า

ก็จะมีอาหารเหลืออยู่นะครับ

หรือให้แม่บ้านค้าราชการในสภาบริโภคต่อ
แต่กลับมีสอสอบางคนเนี่ยแอบถ่ายรูป

ว่ามีสอสอลักลอบนำอาหารกลับบ้าน
จึงขอประนามพฤติกรรมสอสอที่แอบถ่าย

เพราะถือว่าผิดกฎหมาย

แต่เรื่องนี้ผมต้องนำเข้าหารือท่านประธาน
เพราะว่าผมคิดว่าเป็นเรื่องที่โดยปกติ
เราสามารถนำอาหารกลับได้ครับเพราะมันเหลือครับท่านประธาน
น่ะก็คือเอาจริงจริงเขาบอกปกติแล้ว

จะเป็นแบบตักเนอะ ตอนเย็นแล้วก็ใส่ถุงให้
น่ะอย่างเงี้ย มันก็คงจะเหมือนเหมือนบุฟเฟ่ทั่วไปอะลูก
แต่หมายถึงว่าปกติคือเหลือเรากลับบ้านได้ใช่ไหมคะ
เนี้ยมีผัดไทยมีผัดอะไรอย่างเงี้ยคือเหลือน่าจะเอาความจริงแล้วจะทิ้งเหรอ
ก็มันอาจจะมีแบบเจ้าหน้าที่หรืออะไร มันเป็นอย่างเงี้ย
ช่วยงานไหมหรือยังไง ก็เหมือนกับอาหารอาหาร ทานต่อได้
ถูกก็คือเขาบอกว่าสอสอประชุมกันเสร็จปุ๊บ
ก็จะใส่ถุงเอาไว้แต่ปรากฏว่าบางทีมันก็อย่าเอามาเป็นเกมการเมืองเลย
จริงอันนั้นถ้าพูดตรงอะนะมันก็เป็นอาหารอาหารที่เหมือนเราไปกินบุฟเฟ่โรงแรมอะ
หัวหนึ่งหกร้อยเจ็ดร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งนายพิเชษเชื้อเมืองพาน
รองประธานผู้แทนรัศดรในฐานะประธานในการประชุมเนี่ยได้ชี้แจงถึงปัญหาอย่างแรกก่อน
ที่จอดรถสอสอ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
จะจัดระเบียบลานจอดรถให้สอสอรถจอดจะมีช่องสอสอจะมีช่องของตัวเอง นะ
ซึ่งจะมีทั้งหมดห้าร้อยสามสิบห้าช่อง ก็ถึงบอกสภาไทยไม่ควรจะมีปัญหา
แต่เวลาเข้าประชุมเต็มรูปแบบ ก็เยอะ แล้วสอสอมีกี่คน นับยัง
ไม่ใช่ลูกเขาแบ่งเป็นสองตึกตึกนึงจะเป็นตึกสอสอ
ตึกนึงจะเป็นตึกสว ห้องประชุมก็ถึงมีห้องสุริยันจันทราไง
อุ้ย อ้าวนี่ไม่รู้หรือไม่ดัดจริต
เขาจะมีห้องห้องหนึ่งเป็นห้องสุริยานห้องจันทร์อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือห้องประชุมสอสอกับสว แต่ห้อง ประชุมนั้นน่ะค่ะ อ๋อ
ทั้งสองมันสามารถรองรับได้ทั้งสสสว และที่จอดรถก็รองรับได้ครบอยู่แล้วล่ะ
ถูก มันมี ที่จอดรถ ที่จอดรถมันมีหมดอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะ ไม่ ไม้ร่วงไม้ร่วงไม้ร่วง
มันมีปัญหา เรื่องจอด แต่ปรากฏว่า แล้วเรื่องกรณีจริงๆแล้วเนี่ย
สมมุติต่อไปเนี้ยห้าร้อยสามสิบห้าช่องสสมีแค่ห้าร้อยคนด้วยซ้ำไป ค่ะ
แต่สามสิบห้าเนี่ยเผื่อคอลโลมอ หรือบางทีมีผู้ติดตาม
ผู้ติดตามความจริงเขาก็ไม่ได้ทำช่องไว้ให้เนอะ ก็นั่นไงมันเลยแน่นไง
หากมีผู้อื่นเนี่ยมาจอดในช่องของสอสอคนอื่น ต่อไปเนี้ยก็จะถูกล็อกล้อ
กลับไปกินบ้านนั้นยืนยันว่าสอสอสามารถนำอาหารกลับบ้านหลังเลิกประชุมได้
ไม่ใช่เรื่อง ผิดนะฮะคือดีกว่าทิ้งถูกต้อง ไหม อืมอืมอืม

ปกติเจ้าหน้าที่ก็จะนำไปบริจาคตามหน่วยงานต่างอยู่แล้ว

ซึ่งบริจาคเท่าไหร่ก็เหลือจนเน่า
รับประทานไม่ทันไม่มีที่เก็บ
จึงคิดว่าไม่มีกฎหมายห้ามไม่ให้นำอาหารกลับบ้าน

จ้าหน้าที่จะนำใส่ถุงให้สสข้าราชการรัฐสภาเนี่ย
นะครับ เอาไปบริจาคผู้รับ เนาะ
ไม่มีกฎหมายห้ามนะครับให้ รับประทานในสภา

ฉะนั้นจากนี้ไปนะครับ
ถ้าตอนเย็นอาหารเหลือทางเจ้าหน้าที่

ไม่ใช่เฉพาะท่านสมาชิกนะครับ
เจ้าหน้าที่ สามพัน คนเนี่ยนะครับเอาไปทานที่บ้านนะครับ
ไปทานที่บ้านเพราะว่ามันเหลือแล้วก็เสียของนะครับ
เอาไปบริจาคผู้รับเหมาก็ก็เหนื่อยฮะ
ที่จะขนไปเอาไปใช้แรงงานใช้คนใช้รถนะครับ
ที่จะเอาไปตามที่ต่าง ข่าวใส่ไข่ สด
กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา